ได้ร่วมกันแถลงผลงานรัฐบาลครบรอบ สอง ปีนะคะ
โดยรัฐบาลบอกว่าได้แก้ไขปัญหาเรื่องของความแตกแยกความแบ่งฝักแบ่งฝ่ายของคนในสังคม
ส่วนปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
ก็ใช้แนวทางสันติวิธีในการแก้ปัญหาค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ
หรือคอสชแถลงผลงานของรัฐบาลครบรอบสองปี
โดยระบุว่าการทำงานของรัฐบาลในช่วงที่ผ่านมา

โดยเฉพาะด้านความมั่นคงของประเทศที่อยู่ในอันดับที่ ยี่สิบห้า จากอันดับที่ ห้าสิบแปด
ส่วนการประเมินสถานการณ์คอร์รัปชันของไทยในสายตานานาชาติ
ถือว่าดีที่สุดและมีความโปร่งใสที่สุดในรอบ สิบ ปี
รัฐบาลแก้ไขปัญหาความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายให้ลดน้อยลง
สถานการณ์ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เน้นการพูดคุย
เพื่อแสดงความจริงใจใช้การแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี
ส่วนการใช้อำนาจพิเศษก็เพื่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย
แต่ก็ยังมีผู้ไม่หวังดีบิดเบือนให้เกิดความแตกแยก
โดยอ้างประชาธิปไตยจึงขอให้ประชาชนอย่าหลงเชื่อค่ะ
ฟังเสียงท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ
ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงถ้าตรงผมไม่ว่าแต่ถ้าไม่ตรงทำลายประเทศของท่านเอง
โดยการอ้างประชาธิปไตยสิทธิประชนแล้วมันที่ผ่ามาเป็นยังไงล่ะ
มีทุกอย่างให้ทุกอย่างแล้วเป็นยังไงบ้านเมือง
ผู้บริหารราชการแผ่นดินทำยังไง
ก็ขอเวลาแค่เปลี่ยนผ่านเพื่อประเทศไทยต่างชาติก็ต้องเข้าใจ
นะครับ ด้านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม

ได้เข้าแก้ปัญหาที่จะกระทบต่อความมั่นคงในทุกมิติ
โดยปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้

และสามารถสืบสวนคดีวางระเบิดในช่วงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา
โดยจับกลุ่มผู้ต้องหาได้แล้วสองคน

โดยผู้กระทำความผิดเป็นคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้
แต่ไม่เกี่ยวข้องกับการขยายพื้นที่
ในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
รองนายกรัฐมนตรีบอกว่าตั้งแต่เดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ถึงกันยายนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ได้ออกกฎหมายทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ฉบับ
รวมทั้งการใช้มาตรา สี่สิบสี่ ในการแก้ปัญหา ก็เพราะทั้งหมดคือเครื่องมือที่ใช้ขับเคลื่อนประเทศ
ดังนั้น สอง ปีที่คสช.เข้ามาได้แก้ปัญหาไปแล้วจำนวนมาก
เช่นปัญหาความเหลื่อมล้ำอุปสรรคในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งจะมีการตั้งศาลอาญาทุจริตและประพฤติมิชอบในวันที่ หนึ่ง ตุลาคมนี้ค่ะ